ก้าวเข้าสู่วันที่ สี่สิบสี่ แล้วนะคะสำหรับโครงการ เก้า คนละ เก้า ค่ะ

จังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะคะด้วยระยะทางการวิ่งทั้งหมด สามสิบสี่ วันค่ะ
ระยะทางกว่า หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด กิโลเมตรแล้วนะคะ
สามารถระดมทุนยอดบริจาคได้แล้วที่เราเห็นกันอยู่นะคะ
คุณผู้ชมแปดร้อยสิบเอ็ดล้าน
คือพุ่งขึ้นมารวดเร็วมากจากเมื่อวานนี้ที่เราอ่านไปเนี่ยเจ็ดร้อยแปดสิบแปด ล้าน
คือ คือวันนี้ขึ้นมาประมาณ สามสิบ ล้านได้
ใช่แล้วกว่าสามสิบล้านเลยก็ว่า
ใช่ค่ะแล้วภาพด้านข้างเนี่ยนะคะก็เป็นภาพบรรยากาศจริงนะคะ
ก็ยังคงมีประชาชนค่ะออกมารอต้อนรับพี่ตูนเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
แล้วก็ร่วมระดมทุนสมทบ
เพื่อจะช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศกันมากมายเลยทีเดียว
ใช่ตอนนี้พี่ตูนก็ยังอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองนะคะคุณผู้ชม